ดูฝั่งฝ่ายค้านกันหน่อยค่ะ อ๋อมีฝ่ายค้านมีความคืบหน้าด้วยในวันนี้
ก็จำได้ไหมที่คุณพิธาประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกล ใช่ค่ะเพื่อที่จะเปิดทางให้ก้าวไกลขึ้นเป็นพรรคผู้ เมื่อวานนี้ใช่ไหม เป็นผู้นำฝ่าย ค้าน
นำฝ่ายค้านนะคะ ซึ่งนายกจริงๆอะฝากมาถึงคุณพิธาด้วย อ่าใช่ ค่ะ ฝากมาบอกว่าขอให้โชคดีในเรื่องที่จะไปทำขอให้เดินทางในชีวิตการเมืองที่ถูกต้องและเป็น นายกเศรษฐาฝากถึงคุณพิธาด้วย เหรอ
ที่ชื่นชมของทุกคน พูดถึงคุณพิธาคุณพิธาก็มานะคะ ให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งถึงการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคโดยบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เกมการเมือง ผมเป็นสสแต่ผมเข้าสภาไม่ได้ ผมก็จำเป็นต้องเปิดทาง เพราะผู้นำ
แบบนั้นไม่ได้ ระบบมันต้องเดินหน้า การเมืองไม่เคยเอาเรื่องส่วนตัว ข้างหน้าเป็นยังไงลับหลังผมก็เป็นแบบนั้น ผมก็ขอยินดีกับคุณเศรษฐา ยินดีกับรัฐบาลที่ตั้งได้ด้วย และยืนยันด้วยว่าจะตรวจสอบสนับสนุนในสิ่งที่ควรตรวจสอบ เพราะเราเป็นมืออาชีพในการทำงาน
หลังก็อย่างนั้นก็คือ ยินดีกับรัฐบาลที่ตั้งได้ยินดีกับคุณเศรษฐาแต่ก็ยังยืนยันว่าจะตรวจสอบแล้วก็สนับสนุนในสิ่งที่ควรสนับสนุนตรวจสอบอย่างเข้มข้นในสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล
ให้ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักแล้วก็ยังคงทำงานอย่างเข้มข้นและเต็มที่เหมือนเดิมนะฮะ
ทีนี้พอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักก้าวไกลเนี่ย
กรรมการบริหารพักก็ต้องสิ้นสภาพแล้วก็ต้องมีการเฟ้นหาเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะฮะ
ก็มีการเล็งชื่อไว้หลายคนเหมือนกัน

มีคุณนัทธวุฒิบัวประทุมมีคุณสิริกัญญานี่นะฮะหรือว่าคุณไหม
คุณสิริกัญญาตันสกุลคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
วันนี้ครับคุณสิริกัญญาตันสกุลหรือว่าคุณไหม
รักษาการรองหัวหน้าพักก้าวไกลบอกว่ากระแสข่าวที่ว่าหัวหน้าพักคนใหม่
ว่าน่าจะเป็นตัวเธอเนี่ยนะฮะเธอบอกว่า
ส่วนตัวเนี่ยถ้าเป็นดิฉันก็พร้อมแต่ยังไม่มั่นใจว่าจะมีผู้ถูกเสนอชื่อกี่ท่าน
และจะมีใครบ้างไม่อยากให้รีบเดากันไป
อีกไม่กี่วันก็จะมีความชัดเจนแล้ว
ส่วนตัวเนี่ยคุณสิริกัญญามองว่าบุคคลที่เหมาะสมที่สุด
ก็คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนรักษาการเลขาธิการพรรคก้าวไกล
เพราะอยู่เบื้องหลังงานสภาตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา
พบปะกับพักร่วมทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านมาตลอด
ถ้าจะมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านก็มองว่าคุณชัยธวัฒน์เนี่ยมีความเหมาะสม
อีกไม่กี่วันได้รู้กันแล้วล่ะครับว่า
ใครจะเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนต่อไปและจะเป็นบทบาทสำคัญ
ในการเป็นผู้นำฝ่ายค้านด้วยนะฮะ ค่ะ